เราเราไม่รู้ว่าในพฤศจิกายนถึงต่อธันวาคม
โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจะช่วยข้างนอกสภาแค่ไหนเรียนไม่ทราบ
แล้วก็ไม่รู้คณะกรรมการปรองดองสมรรถฉัน

ฉันก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันจะเหลืออะไรบ้าง
คำถามคือผู้ชุมนุมได้เตรียมรับไว้ไหม
เช่นขออนุญาตนะคะอย่าหาว่าดูแคลนกัน
เช่นบรรยากาศมันอาจจะเริ่มแผ่วไปแล้ว

เขาเปิดช่องแล้วก็ไม่สำเร็จเช่นในสภา

คำถามคือคุณวางแผนไปไหมว่าคุณจะไปกันต่อแบบไหนคะ

Movement ณตอนนี้มันไม่ใช่ movement ที่ผูกขาด

หรือชื่อภายใต้องค์กรใดองค์กรหนึ่งอีกแล้ว
ตอนนี้ลักษณะของการเคลื่อนไหวมันเป็นลักษณะของแกนนอน
ดังนั้นประชาชนทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลง

สามารถ ที่จะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันได้
ภายใต้สามข้อเรียกร้องที่เป็น consensus ร่วมกันไปแล้ว
ผมคิดว่าในส่วนของผมผมคิดว่าถ้าเกิดในสภายังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนายกรัฐมนตรียังดึงดันที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปแล้วก็บริหารประเทศโดยใช้วิธีการแบบเดิม มันการเคลื่อนไหวจะดำเนินการต่อไป
อันไหนอันไหนคิดว่าจะลดทอนการตัดสินใจของเราได้มากกว่ากันระหว่าง

ทำไม ธรรมชาติสร้างเราให้มีตาสองตา มีหูสองหู
คือต้องไปมองคนอื่นด้วยไปฟังคนอื่นด้วย
สิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะถูกหรือไม่
เหรียญทุกอย่างมีสองด้าน นะ

สิ่งที่เขาเขาไม่คิดเหมือนเราน่ะมีจำนวนเยอะกว่าไหม
ถ้าบอกว่าอยากจะตามใจของเราเองนะ

ไปตั้งอนานิคมเป็นของตัวเอง

แต่ตรงนี้มันอนานิคมของประเทศไทย

ของน้องทั้งหมดเนี่ยไปหาเกาะอยู่
หรือไปอยู่คิดว่าเมืองวันไหนประเทศไหน

ใช้กฎหมายไทยอยู่ภายใต้รัฐมนูลนะครับแต่ถ้าใครละเมิดของของพวกเราเนี่ย
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเขา ผมดูแล้วเนี่ยเป็นห่วงคืออะไร
น้องจะต้องจบที่คุกกันหมด เพราะละเมิดกฎหมายหลายกรรมหลายวาระ
ยิ่งแรงขึ้นไปยิ่งใช้คำพูดบอกไม่แค่แค่ปาก ปากเป็นอาวุธ
ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นทำร้ายคนอื่นเสร็จมันต้องย้อนทำร้ายตัวเอง
เขาเป็นห่วงว่ากลัวจะจบที่คุก ซะมากกว่า ก่อนอื่นนะครับ
ต้องบอกว่ามาตราสามเก้ารัฐมนูลที่คุณอ้างกันนักหนาเนี่ยบอกว่า
การจะเนรเทศคนอื่นให้ออกนอกราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการที่กระทำไม่ได้นะครับ
ก่อนที่จะบอกให้ว่าคนเห็นต่างไล่ออกนอกประเทศไปไปตั้งเกาะนี่คือ
คุณกำลังละเมิดรัฐธรรมนูญนะคุณเป็นประธานคณะกรรมาธิการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมรับในรัฐธรรมนูญ
ในราชอาณาจักรไทยเนี่ย นะครับแม้กระทั่งพระมหากษัตริย์เนี่ยก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
นะครับ ถึงบอกว่าแนะนำไงผมไม่ได้ไล่ผมแนะนำไปสิ่งที่ คุณอยากชอบอยู่ตรงไหน
โดยที่ไม่อยู่ภายใต้น้ำนูลไม่อยู่ภายใต้กฎหมายประเทศไทย
นะครับคุณถ้าคุณอยู่คุณต้องอยู่ภายใต้น้ำนูนเท่านั้นแหละ อ่า
คือเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปอยู่ภายใต้รัฐมนุนตรงไหนนะครับเพราะว่า
เมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนมีคนคณะหนึ่งพยายามฉีกรัฐธรรมนูญนะครับ
อันนั้นคือคนที่ผิดจริงที่ผิดยิ่งกว่าพวกเราไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่านะครับ
แล้วข้อเสนอของเราทุกข้อเป็นไปได้ตามกลไกตามรัฐธรรมนูญ เป็นไปได้ตามกลไกรัฐสภา
อยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะเปิดใจและรับฟังเรามากแค่ไหนเท่านั้นเอง